มาดูนาทีเฉียดตายผู้หญิงคนนึงค่ะแหม

แต่ก็ต้องบอกว่าหวิดโดนรถเมย์ชนค่ะ

อุ้ยป้าตกใจมาก
เฮ้ยเกือบโดนป้าเขาอะ
ทำไม ทำไมรถเมย์ทำอย่างเงี้ย

เอากล้องไปเปิดให้พ่อดูดิ

ถ้าเป็นผมผมจะทำยังไงผมถามตัวเองอยู่เนี่ย

แล้วเขาอยู่บนทางม้าลายเขาถูกต้อง

โอ้โ ห ป้า ตกใจมาก โอ้โห
คือนี่ข้ามถนนก็ข้ามทางม้าลายแล้ว
จะเอายังไงอีก ใช่ไหมคะ ครับ
นี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่หวาดเสียวมาก

นะคะเนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาก็เขาก็

รถเมย์เนี่ยจี้มาติดๆเลยค่ะ

เพจเฮียขับรถเนี่ยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้
นะคะบอกดูรถเมคันนี้ทำสิ
ก็คงเหมือนเราเราท่านท่านนี้แหละเห็นแล้วมันมีความรู้สึกอะนะคะ ครับ
ก็ให้คำแนะนำบอกทำไงดีไปแจ้งขสมกไหม
เอาป้ายทะเบียนของรถปอคันนี้ไปแจ้ง
แล้วถ้าแจ้งแล้วยังเงียบก็แจ้งขนส่ง
ดำเนินการต่อหลังจากนั้นแจ้งผู้ว่ากอทมไปเลย
ฝากตำรวจดำเนินการต่อด้วยค่ะ
นี่ค่ะอันนี้คือโลกออนไลน์เขาก็ให้คำแนะนำต่างนานา
ไม่รู้จะทำยังไงจริงคุณนัทพงศ์

คือมอเตอร์ไซค์เหมือนเขาเห็นคนจะข้าม

แต่รถเมย์ไม่คิดว่ามอเตอร์ไซค์จะชะลอ
ก็เลยหักไปหาพี่เขาเหรอหรือยังไง
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่มันก็มีบางคนเนี่ย

เพราะว่าข้างหลังมันก็จะมีอีกคันนึง

แข่งกันรับหรือเปล่ามันก็เลยทำความเร็วแบบนี้

จะให้คนขับรถเมย์มีจิตสำนึก
แล้วทางม้าลายก็ขอให้เป็นทางม้าลาย

หรือพอมาถึงจุดนี้ก็ช่วยชะลอหน่อย
เนี่ยค่ะวิทย์จะเกิดเรื่องเศร้าแล้วค่ะ